ไปดูที่อุบลราชธานีกันหน่อยนะคะ
ตลอดทั้งคืนเขาบอกว่าอุบลราชธานีฝนตกเหมือนกัน
ตกทั้งคืนเลยแต่ว่าไม่ส่งผลให้ระดับน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นนะคะ
แต่ปัญหาตอนนี้มันอยู่ที่ว่า
ชาวบ้านบางส่วนไม่ได้เงินช่วยเหลือจากคุณบิน

บ้านของเขาไม่มีบ้านเลขที่

รายงานสดมาจากในพื้นที่เชิญ

และคุณผู้ชมข่าวเช้าไทยรัฐนะครับ

กลางหมู่บ้านหนองกินเพลที่วาลินชำราบแห่งนี้นะครับ
แล้วก็ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องครับ
สังเกตว่าที่บริเวณด้านหลังนั้นน้ำยังคงท่วมสูงอยู่
แต่ว่าก็เริ่มลดลงจากเมื่อวานค่อนข้างมากเช่นเดียวกันครับ
แต่ว่าชาวบ้านบางส่วนนั้นไม่พอใจการรายงานของอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาต่อท่านนายกเมื่อวานนี้
บอกว่าจะไม่มีฝนตกไปจนถึงสิ้นเดือน
แต่ว่าทันทีที่คณะเดินทางกลับไปฝนตกลงมาตลอดทั้งคืนจนถึงตอนนี้ยังไม่หยุดเลยนะครับ
เพราะว่าเกรงว่าน้ำในพื้นที่นั้นจะเพิ่มสูงขึ้นอีก
แต่ว่าจากการตรวจสอบล่าสุดนั้นน้ำไม่ได้เพิ่มสูงขึ้นครับ
น้ำลดลงแล้ววันนี้ชาวบ้านบางส่วนก็เริ่มกลับเข้าไปทำความสะอาดบ้านเพื่อเตรียมเข้าไปอยู่อาศัยกันแล้วครับ
ให้คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศกันก่อนนะฮะ
มีชาวบ้านบางส่วนครับได้เข้าไปในบ้านบริเวณของตนเองหลังจากที่น้ำเริ่มลดลงนะครับ
แล้วก็เข้าไปเก็บกวาดเข้าของทำความสะอาดบ้านแล้วก็เตรียมจะกลับเข้าไปอยู่อาศัย
รวมทั้งเตรียมที่จะเปิดร้านขายของเหมือนเดิมหลังจากที่ต้องหยุดทำมาหากินไปร่วมเดือนนะครับ
แล้วก็ขาดแคลนรายได้เพราะว่าน้ำท่วมสูงในพื้นที่ครับ
นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านบางส่วนนะฮะที่เดินเข้ามาพูดคุยกับผมแล้วก็อยากจะฝากปัญหาสำคัญที่ทำให้น้ำท่วมในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานี
โดยอยากจะฝากบอกเรื่องนี้ไปยังท่านนายกเพราะเมื่อวานนี้ไม่มีโอกาสเข้าไปบอกนะครับ
ให้ไปแก้ปัญหาเรื่องของคอขวดที่แก่งสะพือ
เนื่องจากว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ดินของผู้มีอิทธิพลแล้วก็ไปสร้างบ้าน
ตรงจุดนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวทำให้มันเป็นคอขวด
แล้วน้ำจากแม่น้ำมูลที่ไหลไปนั้นไม่สามารถระบายได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วครับ
มีการร้องเรียนแล้วหลายครั้งแต่ว่าไม่มีการแก้ปัญหา

แต่ถ้าสามารถขยายหรือว่าระเบิดคอขวดของแก่งสะพือได้
ปัญหาน้ำท่วมในจังหวัดอุบลราชธานีนั้นจะหมดไปนะฮะ
ปีครับคันทาน้ำมา เพราะว่ามันมันเป็นข้อนหัดน่ะนะแก่งสะพือนะ คันทาระเบิดแก่งสะพือออกปุ๊บนี่น้ำสิไหลสะดวกเลยครับ แต่ว่า ตอนนี้มันยังไม่มีการระ

ถ้าแก้ปัญหาเรื่องของตรงแก่งสะพือได้น้ำจะไม่ท่วมใช่ไหมฮะ

ตรงแก่งสะพือมันเป็นยังไงมันมีการกักเอาไว้เหรอครับ
มันแคบครับมันแคบเข้ามามันมันน้ำไหลบ่สะดวกน้ำมันบ่กว้างคือทั้งพี่

ถ้าแก้ตรงนั้นได้น้ำจะไม่ท่วมใช่ไหม

ผมได้มีโอกาสได้เดินเข้าไปสำรวจต่อในหมู่บ้านหนองกินเพลแห่งนี้
ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาบอกข้อมูลกับผมนะครับว่า
บ้านของพี่ชายเขานั้นเป็นพื้นที่บ้านตกสำรวจเป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้จริงจริง
แต่ว่ายังไม่มีบ้านเลขที่บ้านเรือนนั้นถูกน้ำท่วมจนเสียหายทั้งหมด
ข้าวของในบ้านนั้นก็เสียหายทั้งหมดแล้วก็พาไปชี้ร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้น
แต่ว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้รับความช่วยเหลือไม่ได้ถุงยางชีพ
และไม่ได้เงินห้าพันบาทจากคุณบินบรรลือฤทธิ์เนื่องจากว่ายังไม่มีบ้านเลขที่
แต่ว่าเป็นผู้ประสบภัยตัวจริงครับแต่ว่าบางส่วนนั้นมีบ้านเลขที่
และไม่ได้อยู่อาศัยในหมู่บ้านแต่กลับได้เงินจำนวนนี้ไป
รวมทั้งได้สิ่งของช่วยเหลือด้วยทำให้ตอนนี้ก็เกิดความสับสน
แล้วก็เกิดความไม่เท่าเทียมกันสำหรับเรื่องของการช่วยเหลือไปฟังเสียงของเขากันหน่อยครับ
ก็มีครับมีประมาณสี่ห้าลายครับในหมู่บ้านนี้
ซึ่งก็ยังไม่ได้เงินไม่ได้ความช่วยเหลืออะไรเลย

แล้วเห็นบอกว่าบางคนได้เงินไปแต่ว่าไม่ได้มาอยู่ในหมู่บ้านจริงก็มี
ครับน้ำน้ำไม่ท่วมก็มีครับ
ก็ไม่รู้ครับเพราะว่าเขามีบ้านเลขที่ไง
คือมีบ้านเลขที่แต่น้ำไม่ท่วม
แล้วก็ไม่มีไม่ได้อยู่บ้านก็มีมีครับส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นครับ
แต่คนที่อยู่ที่บ้านน้ำท่วมเนี่ย น้ำท่วมจริงๆไม่เคยได้ครับ
ของแจกก็ไม่ได้เลยครับ ไม่มีบ้านเลขที่ครับ แต่ว่าไม่มีบ้านเลขที่
ก็อยากให้ช่วยดูหน่อยนะครับ คุณผู้ชมครับด้านหลังของผมนั้น
เราไม่สามารถจะเดินเท้าเข้าไปได้เพราะว่าหลังจากจุดนี้ไป
น้ำยังคงท่วมสูงชาวบ้านยังคงใช้เรือ
แล้วก็สามารถเดินตรงจุดนี้แล้วก็ออกมาไปทำมาหากินกันได้ตามปกติ
แต่ว่าก็ยังจะฝากบอกไปยังอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา
ให้ออกมาชี้แจงอีกครั้งว่าฝนที่ตกลงมาในรอบนี้นั้นเป็นอิทธิพลของเรื่องใด
และจะฝนตกไปอีกนานแค่ไหนจะได้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ครับ
นี่ความคืบหน้าล่าสุดที่หมู่บ้านหนองกินเพลที่วารินชำราบแห่งนี้นะครับ
บุญมีกาสอนเสถ่ายภาพผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ